ได้อันนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศของเรานะครับ
ถ้าเราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้มันก็จะเป็นปัญหาต่อไป

ถ้าคนไทยทุกคนได้คิดว่าประเทศของเรานั้น มันต้องสุขสงบนะครับ
ในการมีรัฐบาลต่อไปที่มาจากการเลือกตั้ง
เพราะเป็นการคัดเลือกโดยจากประชาชนปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนจะต้องคิดว่าจะทำยังไง
ไม่ให้เกิดเงื่อนไข ที่จะนำไปสู่ความวุ่นวาย
ทุกคนก็ต้องช่วยกันสื่อก็ต้องช่วยกัน
นะครับ ขอให้ทุกฝ่ายเอาประเทศและประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับ
ซึ่งอาจจะมีผลกระทบกับด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว
การส่งออกมีผลกระทบนะครับ การ อะไรล่ะ การใช้จ่ายในประเทศ
ถ้าทุกคนยังหวาดระแวงกันอยู่แบบนี้ ทุกอย่างมันก็แย่ไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ทำไม่ได้หรอกครับ
ให้ความสนใจในเรื่องการลงทุนในประเทศไทยเช่นเดิมนะครับไม่
ไม่มีอะไรล่ะ
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของของความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มิตรประเทศเขามีมีความคิดเห็นมานะครับ
ยินดีที่จะลงทุนในประเทศไทยต่อไปนะครับ ทั้งปัจจุบันและอนาคต